วานเห็นว่าเจ๊ไปงานแถวลาดพร้าวมา
โอ้โหห้างแทบแตกคุณค่ะ

ใช่นะคะหนึ่งในนั้นก็คุณคิมเบอร์รี่

คู่รักคู่ไหนอาจจะยุ่งวุ่นวายไม่มีเวลาให้กัน

แฮปปี้กว่าใครเพื่อนเลยนะเพราะว่าคิมเบอร์รี่นี่แหละค่ะ
ด้วยความว่าเออแฟนเขาเนี่ยคุณหมากนะคะ
ก็เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่าก่อนหน้านี้คิมเนี่ยงอนตุ๊บป่องเลย
เพราะว่าวันวาเลนไทยเนี่ยเห็นว่าไม่ว่างมีคิวถ่ายละคร
แต่ว่าล่าสุดค่ะมาถามคิมเบอร์รี่
บอกว่าพี่หมากเนี่ยโทรมานะคะบอกว่าว่างแล้วนะจ๊ะเบบีเออ
ว่าแต่ว่าคิวว่างเนี่ยผู้จัดแอนทองประสมเขาจัดให้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยพี่หมากจะชวนน้องคิมไปที่ไหน
ตามส่องกันต่อได้ในโซเชียลแล้วกันนะคะ
ต้องบอกเลยว่าแต่งหน้ารอไว้ก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าผู้ชายจะมาเตอร์ไพรส์อะไรเราเมื่อไหร่นะจ๊ะ
อาจจะเจอแหวนคุกเข่าขอแต่งงานหรือเปล่า

เดี๋ยวไปถามคุณแม่แอนทองผสมดีกว่านะคะ
ว่าเป็นคนจัดคิวว่างให้น้องหมากปรินหรือเปล่าค่ะ

ปีนี้ใจแข็งมากค่ะไม่ให้ไม่ให้ไป

หมากอย่ามาโอดครวนหมากอาจจะได้กลับก่อน
มีโอกาสเขาคงได้ยื่นดอกไม้ให้กันแหละ
คิดว่านะอย่าเทคเยอะแล้วกัน

ตกลงก็คือคิวว่างแล้วค่ะ ไปอะไรยังไง

ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ เอ๊มีถ่ายดีไหมน่าอะไรอย่างเงี้ย เขาเขาแกล้งเขาแกล้งเรา คิมไม่ได้น้อยใจ

มีเซอร์ไพรส์ที่ต้อง ตายละ ตลอดตลอดนะเธอ เหรอคะ เขาไม่มีหรอก
ก็หวานกันนะคะคู่นี้ก็ต้องรอดูกันนะคะว่าจะเป็นไงบ้าง
งหน้ารอตั้งแต่ตีสี่ไหนอะเจ้าบ่าวไม่เห็นมีเลย
นี่ดิฉันนะคะคุณก๊อฟทัศนัยพูดได้ใช่ไหมช่อดอกไม้ช่อใหญ่